จากกรณีที่คนรับจ้างขับรถขายส้ม
ไปเจอยาบ้าปนอยู่กับส้ม

แต่ตัวเองกลับถูกดำเนินคดีในข้อหา

แต่ว่าถูกขังคุกฟรีตั้งหนึ่งเดือน

พานายพิชิตผู้เสียหายและครอบครัวไปที่กระทรวงยุติธรรมค่ะ
เป็นการเดินทางเพื่อที่จะไปยื่นคำร้อง
ขอรับผลประโยชน์จากกรณีที่ตกเป็นแพ้คดีนี้นะคะ

นางสาวกัลยากรชนพิทักษ์และนายวรกรพงธนากุลทนายความ
เดินทางไปที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ไปเข้าพบนายธวัชชัยไทยเขียวรองรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ
อย่างแรกก็คือการไปขอบคุณก่อนที่กระทรวงยุติธรรมเมตตา
และแสดงเจตนาในการช่วยเหลือค่าประกันตัวนายพิชิต
อีกทั้งการเข้าพบรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อีกหนึ่งเรื่องที่หารือคือในกรณีที่นายพิชิต
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำสามสิบวัน
จะเข้าหลักเกณฑ์ในการขอรับเงินเยียวยาได้บ้างหรือเปล่า
รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
กรณีที่เกิดขึ้นกับนายพิชิตถือว่ายังไม่เข้าหลักเกณฑ์
การได้รับเงินชดเชยจากการติดคุกฟรี
ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย
คดีอาญาที่จะต้องมอบให้แก่ผู้เสียหายวันละห้าร้อยบาท
หรือรวมวันละแปดร้อยบาทได้
เนื่องจากนายพิชิตยังไม่ได้ตกเป็นจำเลย
ในคดีนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะคะ
แต่ถามว่าทางกระทรวงยุติธรรมจะช่วยเหลือเพิ่มเติมได้อย่างไร
กระทรวงยุติธรรมบอกแบบนี้มีทางออกเหมือนกันค่ะ
ในการให้เงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมการติดคุก
โดยไม่ได้กระทำความผิดคิดเป็นวันเหมือนกัน

อกจากนี้ได้ค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาเลี้ยงชีพอีกวันละอย่างน้อย

รวมเงินทดแทนอย่างน้อยที่จะได้เนี่ยนะคะสำหรับนายพิชิต

ซึ่งมีอัตราการเยียวยาที่ค่อนข้างเท่ากันนะคะ
ฟังเสียงรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ก็มีแต่ว่าคุณพิชิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของพรบเงินช่วยเหลือผู้เสียหายคดีอาญาก็จึงไม่ได้รับเงินค่า ค่าทดแทนแล้วก็

ค่าทดแทนในการถูกคุมขังห้าร้อย

ใช้หลักเกณฑ์เดียวกับเงินช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญา

ก็โดยเฉลี่ย แปดร้อย หรือมากกว่าแล้วแต่กรณี

เชียงใหม่อาจจะสูงกว่าจังหวัดทั่วไป
ปทุมธานีผมไม่แน่ใจว่าวันละเท่าไหร่
นอกจากนี้นะคะที่นายพิชิตจะได้ก็คือ
เงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมจากการติดคุก

บอกว่าน่าจะยังมีเงินช่วยเหลืออื่นอีกจากกองทุนยุติธรรม
กรณีที่พนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งก็จะได้รับในเกณฑ์เดียวกันกับเงินค่าทดแทน
ค่าถูกคุมขังในระหว่างดำเนินคดี
และค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในระหว่างถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่าเรื่องนี้จะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งนะคะ
หากพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ก็จะไม่ได้ประโยชน์จากกฎหมายดังกล่าว
ในชั้นนี้อยากให้ไปยื่นคำร้องขอรับประโยชน์จากกองทุนยุติธรรมไว้ก่อนค่ะ